มาดูปฏิกิริยาจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รีบออกมาปฏิเสธเลยคือมันมีข่าวออกมาว่า
คือคุณธรรมนัฐเตรียมจะนำสอสอในคุ้ม
สอสอที่ตัวเองดูแลอยู่ดูแลได้
สามารถประสานงานสั่งการได้

คือหวังจะเป็นงูเห่าเข้าร่วมรัฐบาลครับ
คุณธรรมนัฐบอกโอ้โหไม่จริงไม่จริงพลังประชารัฐเป็นหนึ่งเดียวครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ปฏิเสธกระแสข่าวนะครับที่บอกว่าเขาจะเอาสอสอในกลุ่มนะครับ
ลงมติให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย
ก็อยากจะจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลกับเขาด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่เอาแล้วพลังประชารัฐนะครับ
ผู้กองธรรมนัสเนี่ยยืนยันบอกว่าหลังจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
เชิญตัวเขาแล้วก็คณะในฐานะตัวแทนพักพลังประชารัฐ
ไปหาลือจำได้ไหมช็อกมิ้นท์น่ะนี่นี่อันเนี้ย
กรกฎาคมมีการพูดคุยกันเรื่องหาทางออกให้กับประเทศชาติ
มาจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อ

โดยเฉพาะเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีไม่มีดีลลับไม่มีครับ
ผู้กองธรรมนัฐยังย้ำอีกบอกว่าในฐานะเลขาธิการพรรคนะครับ
ยึดมั่นในการทำงานตามแนวทางของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค
จะดำเนินการทุกอย่างตามมติของพัก
อย่าโยงอย่าตีข่าวไม่มีข้อเท็จจริงเลย
ยืนยันว่าไม่มีหรอกงูเห่านะครับ
ที่จะเกิดขึ้นกับพักพลังประชารัฐอย่างแน่นอน
เพราะสอสอทุกคนมีความเป็นหนึ่งเดียวกันครับ